มค
มค

เกรดของคุณในปี หกสิบ นี้นะครับ

ถือว่าราศีคุณไม่เจอกับดาวร้ายอะไรเข้ามานะครับ

มีบ้างเล็กน้อยแล้วก็จะไปเน้นหนัก

ดังนั้นเรื่องงานเนี่ยเชื่อว่าราศีเมถุน

อาจจะมีหน้าที่เพิ่มเจ้านาย
มอบหมายให้ทำตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ
ก็ไม่ได้เกินกำลังเกินความสามารถ

เพราะว่าคุณเป็นราศีที่มีเรื่องเสียเงินเยอะมากนะครับ
ถ้าให้จัดอันดับราศีที่เสียเงินมากที่สุดในปีนี้เนี่ย
คำตอบคือราศีเมถุนนะครับ

ยกเว้นซะว่าถ้าหากคุณเตรียมไว้แล้วว่า
ปีนี้ฉันจะสร้างบ้านใหม่

อันนั้นถือว่าเป็นการเสียเงินแบบที่อยู่ในแผนของชีวิตของเรา

หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการบริจาคการทำบุญ
ใครเกิดราศีนี้หมั่นบริจาคทำบุญอยู่เสมอนะครับ
อย่าปล่อยให้แบบเอ๊ะเงินมันเสียไปตามโชคชะตา
แบบนี้มันจะเสียแบบที่ไม่ควรเสียครับ

ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นบางคนเนี่ย
มีความวุ่นวายโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้ว

เพราะว่าดาวราหูส่งผลเรื่องของความรักคุณด้วย
แต่ปี หกสิบ นี้ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ
ฝากย้ำนะครับว่าต้องหมั่นบริจาคทำบุญ

จะได้แก้เคล็ดในเรื่องของปัญหาการเสียเงินของคุณได้ครับ
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ
คะแนนของคุณเกรดของคุณในปีนี้นะครับ
บางคนโอ้โหคะแนนแบบนี้นี่แช่งกันหรือเปล่านะครับ
มันมีเหตุผลนะครับก็คือว่ากรกฎเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเข้าในปี หกสิบ นี้นะครับ
แต่ข่าวดีก็มีนะครับ ก็คือว่าพระราหูเนี่ยเข้ามาตอนกลางปี
นั่นแสดงว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคุณยังอยู่ในราศีที่ดวงดีอยู่นะครับ
โอกาสในเรื่องของการทำงานถ้าจะเคลียร์จะเริ่มจะเปลี่ยนจะย้ายจะสมัครงาน
เดือนแรกลุยได้เลยนะครับมกราถึงมิถุนาเนี่ยจัดเต็มเลย
พอเวลาเจอพวกดาวแบบเหมือนยักษ์อะไรแบบนี้เข้ามาเนี่ยบางทีมันทำให้เราแบบสะเทือนได้เหมือนกันนะครับ
แต่หลายคนก็จะปรับตัวแล้วก็ผ่านพ้นสถานการณ์พระราหูไปได้ด้วยดีนะครับ
เพราะฉะนั้นฝากเรื่องงานครับปรับเปลี่ยนโยกย้ายให้รีบทำนะครับ
ข้อควรระวังคือคดีความการฟ้องร้องถูกหลอกถูกโกงเป็นผลมาจากพระราหูทั้งสิ้นนะครับ
ธุรกิจที่ย้ำนะครับก็คือดาวราหูเป็นดวงดาวแห่งเงาครับคุณต้องทำงานเกี่ยวกับเงาเบื้องหลังต่างประเทศ
สินค้าที่เป็นพวกเคมีพลาสติก น้ำยาทั้งหลายนะครับ หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดที่ดี
ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกไว้นะครับว่าราศีคุณนั้นเป็นราศีที่มีรายได้มีโชคเข้ามา แต่โชคแบบพระราหูเนี่ยตำราบอกว่าเป็นเหมือนทุกขลาภได้มาแล้วมีเรื่องเสียออกไป
ดังนั้นใครเกิดราศีนี้เมื่อมีโชคปุ๊บให้นึกถึงเราทันทีนะครับว่าต้องรีบบริจาครีบทำบุญออกไปนะครับ
หรือถ้าคุณอยากจะทำบุญเนี่ยย้ำนะครับว่าพระราหูคือเลขแปดและเลขสิบสองการทำบุญกับพระราหูนั้นหลอดไฟน้ำมันตะเกียง ค่าไฟ และที่ดีที่สุดคือหนังสือนะครับ
หนังสือเรียนหนังสือสวดมนต์เพราะเป็นการให้แสงสว่างทั้งหมด
ทั้งแสงสว่างทางกายภาพและแสงสว่างทางปัญญานะครับ
เรื่องความรักเตือนมากเลย เพราะว่าเป็นราศีที่ อาจจะตัดสินใจเลือกคู่ผิด
แต่คุณต้องใช้เวลานะครับใครจะมีแฟนปีนี้ไม่ได้ห้ามมี
แต่ถ้าจะมีดูดีๆนิดนึงความรักในเชิงแตกต่างกันครับ
อายุห่างกันเยอะมาก คนละเชื้อชาติคนละศาสนาเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย
จะมีเข้ามาในปีนี้นะครับก็ลองดูถ้าครอบครัวคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องราวเหล่านี้
ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะครับฝากเรื่องสุขภาพอีกนิดนึงนะ
ผมผมฝากเยอะเหลือเกินนะเพราะว่าคุณอยู่ในดีเนี่ยถือว่า ในเกรดของเราก็เป็นคะแนนสุดท้ายแล้ว
นะครับดังนั้นเรื่องสุขภาพสำคัญสุดครับมีตังค์ซื้อไม่ได้เรื่องนี้
ออกกำลังพระราหูเป็นดวงดาวแห่งกีฬาครับควรจะเล่นกีฬาเต้นซุมบ้าเล่นโยคะอะไรก็
ลุยให้เต็มที่นะครับ เพราะจะทำให้เป็นการแก้เคล็ดดาวราหูและทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงมากขึ้นด้วยครับ
ถือว่าเป็นราศีที่คะแนนดีขึ้นนะครับแต่ว่าในปี หกสิบ นี้ราหูกำลังจะออกไปแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามา โชคทางด้านการเจรจาค้าขายติดต่อนะครับ
คุณเป็นราศีที่ใช้คำว่าพ้นเคราะห์เลยก็ว่าได้นะครับ
เป็นราศีที่เงินทองนะครับจะชัดเจนจะคล่องตัวขึ้น
แต่ฝากนะครับว่าเงินจะดีมากนั้นคือช่วงครึ่งปีหลัง
ไม่ใช่ว่ามกราได้เลยนะครับ รอสักครึ่งปีหลัง
จะเป็นโอกาสที่การเงินมีความลงตัวครับ
เรื่องความรักนี่ชัดเจนมากนะครับ เพราะว่า ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีปัญหาในเรื่องความรักเยอะนะครับ
ในช่วงห้าเก้าเนี่ยคนที่มาปรึกษาผมแล้วมีปัญหากับแฟนเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบจะเกิดราศีสิงห์หมดเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้มาด้วยความราบรื่น
อาจจะมาด้วยหยาดน้ำตานะครับดังนั้นใครเกิดราศีสิงห์เนี่ยขอให้มั่นใจและเป็นกำลังใจให้ครับ
เพราะชีวิตคุณกำลังจะไปสู่ความรักที่แท้จริง และมีความสุขมากขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอนครับ
สิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือว่าคุณเป็นราศีที่มีโชคทางด้านการเจรจาติดต่อ
ดังนั้นการทำบุญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือนะครับตำรับตำราเรื่องของการศึกษานะครับ
ถือว่าอยู่ในกลุ่มดาวประเภทเดียวกันเนี่ยจะช่วยส่งเสริมโชคให้กับราศีสิงห์ได้เป็นอย่างดีด้วยครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาท้าทายอะไรมากนัก
แต่ก็ไม่ได้มีดวงดาวร้ายๆอะไรเกิดขึ้น
ในเรื่องการเงินอันนี้โดดเด่นนะครับ
เพราะว่าตำราก็บอกไว้เหมือนกันว่าราศีกัน จะเป็นราศีที่รวยขึ้นนะฮะ
จังหวะดวงดาวการเงินมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
คู่จะนำโชคมาให้ด้วยนะครับทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง
อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานช่วยการติดต่อ
เป็นราศีที่เหมือนเหมือนมีเรื่องหมุนเงินเยอะนะครับ
บางคนทำบ้านทำที่อยู่อาศัยทำรถยนต์นะครับ
แต่คุณมีเงินมาให้ใช้อย่างแน่นอนครับ
เคล็ดที่แนะนำราศีกันนิดหนึ่งนะครับ
คุณเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยารักษาโรคนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำบุญนะครับที่เป็นพวกการถวายชุดยาสามัญก็ดี
ยารักษาโรคการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล
จะเป็นสิ่งที่เสริมดวงราศีกันได้เป็นอย่างดีเลยครับ
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับ
เกลียดของคุณในปีนี้ก็คือ
คุณจัดว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะครับ
บางคนบอกแสดงว่าจะรวยมากในปีนี้หรือเปล่า
คำตอบคือไม่ใช่นะครับ
แต่ชีวิตของคุณจะดีมากกว่าปีห้าเก้าที่ผ่านมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เจอกับศึกหนักความวุ่นวายปัญหาในบ้านในครอบครัว
แต่ว่าในปี หกสิบ นี้เนี่ยดาวมฤตยูก็ยังอยู่ครับ
แต่ว่ามีดวงดาวที่ดีเกิดขึ้นเลยกลายเป็นราศีดาวรุ่งนะครับ
เหตุการณ์แบบนี้ สิบสอง ปีมาหนึ่งครั้ง ดังนั้นเรื่องงานใครตั้งใจจะเริ่มงาน

จังหวะดวงดาว สิบสอง เดือนเนี่ยเรียกว่าดีซัดไปเกือบ เก้า เดือนเลยทีเดียว

ดวงดาวการเงินมีความมั่นคงของชีวิตครอบครัวที่มากขึ้น

แต่เพียงแต่ว่าโอกาสในการหาเงินมีเข้ามามากขึ้น

เราจะเอาตัวเองไปหาโอกาสนั้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนในเรื่องของความรักโอ้โหนี่ถือว่าดีมากนะครับ
เพราะว่าใครที่ตั้งใจอยากจะสละโสดแต่งงานมั่นหมาย

ตอนนี้จะพลิกเลยนะครับ จากร้ายกลายมาเป็นดี
ความรักลงตัวเจอคนที่ใช่
บางคนอาจใช้คำว่าเจอเนื้อคู่ในปีนี้เลยก็ว่าได้

แต่ว่าก็อย่าไปประมาทนะครับอย่างน้อยคุณจะได้เจอกับทางรักษาที่ดี
ได้ยาที่ดีได้หมอที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
พยายามสร้างอะไรหรือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมในการสร้าง
เช่น โบสถ์วิหาร โรงเรียน
สิ่งที่ทำแล้วเป็นสาธารณประโยชน์นะคร

ถังในการเก็บโชคของคุณให้มากยิ่งขึ้น
และสามารถจะได้เก็บโชคได้ตลอดทั้งปีนี้ครับ
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ
บอกว่าคะแนนของคุณในปีนี้อยู่ที่เกรด ดีนะครับบางคนบอกโอ้โหนี่ถ้าเป็นนักเรียนนี่ก็ถือว่า
น่าจะสอบไม่ผ่านเลยนะครับ ราศีพิจิกเนี่ยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นราศีที่เป็นเจ้าภาพหรือเป็นราศีที่ดาวเสาร์เข้าคุณลองไปหานะครับ
บทความเก่าๆในไทยรัฐออนไลน์ดูนะครับ เราเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้ว
เป็นราศีที่เจอกับดาวเสาร์ดวงดาวแห่งความหนักเครียด ซึ่งจะยังคงอยู่กับดวงคุณไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเจอกับเรื่องหนักๆแย่ๆให้ใจเย็นนะครับ เพราะว่า
ช่วงเวลาที่น่ากังวลของราศีพิจิกที่สุดก็คือช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง ครึ่งปีแรกยังดีอยู่นะครับ
ถ้าแบ่งคะแนนเป็นสองช่วงชีวิตเนี่ยครึ่งปีแรกคุณอาจจะได้ประมาณ C ก็ได้
แต่ครึ่งปีหลังนี่น่ากลัว ดังนั้นให้ระมัดระวังการเปลี่ยนงานย้ายงาน
ปัญหากับเจ้านายปัญหากับผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินก็เช่นเดียวกัน
เป็นราศีที่การเงินมีปัญหามีความติดขัดเรื่องหนี้สินถูกหลอกถูกโกงและรายจ่ายจรเยอะมาก
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับใครจะจับจ่ายใช้สอยใช้อะไรที่มันเกินกำลังเกินตัวในปีนี้
ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งโอกาสที่มันจะมีปัญหาหมุนเงินไม่ทันกลายเป็นหนี้จะเกิดขึ้น
ยกเว้นอย่างเดียวนะครับ ฟังให้ดีนะครับว่าใครที่วางแผนอยู่แล้วว่าปีนี้จะลงทุน
ในหกสิบเนี่ยจะลงทุนเปิดร้านทำบ้านใหม่มีเรื่องเสียเงินก้อนโตอยู่แล้ว
ไม่น่าเป็นห่วงครับส่วนเรื่องความรักนั้นอาจจะไม่ได้แย่มาก
แต่ไม่ค่อยมีข่าวดีเข้ามาเท่าไหร่ ใครที่ยังเป็นโสดอยู่คุณอาจจะต้องรอลุ้นกันต่อไป
ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วประคับประคองกันดีๆ เพราะเรื่องงานเครียดมาก
บางทีมันลามไปถึงเรื่องส่วนตัวได้ด้วยนะครับ แนะนำแบบนี้ครับว่าดวงดาวแบบนี้
อย่าท้ออย่าถอยกำลังใจสำคัญที่สุดและต้องเติมกำลังบุญให้กับตัวเรา
สวดมนต์นะครับเป็นการทำบุญที่ถูกที่สุด สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะครับ
หรือถ้ามีโอกาสออกมาทำบุญทำสมาธินะครับเขาบอกว่ายิ่งเราเป็นผู้ให้มากเท่าไหร่
โอกาสที่เราจะได้รับกลับคืนก็จะมีเข้ามามากเท่านั้น ยังไง
เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะครับและถ้าหากคุณทำทำตามที่ผมแนะนำไว้เนี่ย
เชื่อว่าจาก D อาจจะขึ้นมาเป็น C เป็น B มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ
เกรดของคุณในปีนี้นะครับอยู่ที่ ซี บวกครับถือว่าเป็นราศีที่เกือบจะดีนะครับ
อีกนิดเดียวนะครับสาเหตุเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ก็คือ คุณเป็นราศีที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
มีความวุ่นวายในเรื่องของการเงินเข้ามาบ้าง เรื่องการทำงานนั้นนะครับ
บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานคือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรื่องงานไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ
บางทีทำไปสองสามเดือนก็ต้องย้ายอีกแล้วทำไปทีก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ
บางคนอยู่ที่เดิมแต่ว่าเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนนโยบายย้ายไปย้ายมาปวดหัวนะครับ
ราศีธนูค่อนข้างจะมีความวุ่นวายเรื่องงานมากพอสมควรนะครับ
แต่เชื่อว่าพอเข้าสู่ครึ่งปีหลังนะครับจังหวะเรื่องงานจะดีขึ้น
เจ้านายจะเมตตามากขึ้น ได้รับความช่วยเหลือการเจรจาค้าขายทั้งหลาย
ก็จะเรียกว่าบรรลุไปตามเป้าหมายอย่างที่คุณตั้งใจไว้ได้อย่างไม่ยากนักนะครับ
ในเรื่องการเงินอันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นราศีที่มีโชคเข้ามา
คุณติดอันดับราศีที่จะมีโชคและมีการเงินที่ดีขึ้น
ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
บุพเพสันนิวาสจะมีจริงในปีนี้นะครับใครที่ไม่คิดว่าจะมีคู่ครองเลย
อยู่ดีๆอาจจะได้เจอกันเพื่อนร่วมงานเพื่อนสมัยเรียน
หรือว่าการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เป็นจังหวะที่ดี
ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วจังหวะดวงดาวก็ส่งผลดี
ทำให้เกิดการขยับขยายแต่งงานมีลูกนะครับ มีครอบครัวที่ลงตัวมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงและก็ความก้าวหน้าที่มากยิ่งขึ้น
แต่ว่าติดปัญหานิดเดียวตรงที่ว่าดวงดาวนั้น
อาจจะไม่ลงตัวในช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นเองครับ สิ่งที่แนะนำนั้นนะครับ
คุณก็ควรจะหาโอกาสในเรื่องของการทำบุญ เรื่องโชคลาภนั้นเนี่ย
อาจจะต้องเป็นการทำบุญด้วยสังฆทานนะครับ การจัดชุดสังฆทานด้วยตัวคุณเอง
เลือกมาทีละอย่างนะครับเลขประจำราศีธนูนั้นอาจจะเป็นเลขห้าก็ดีนะครับ
เลข สิบเก้า ก็ดีนะครับเป็นตัวเลขที่จะให้ผลเรื่องของโชคลาภ
จัดด้วยตัวเองแล้วก็นำไปถวายด้วยตัวเองจะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมโชคในเรื่องของการเงินโชคลาภและก็ชีวิตราศีธนูได้เป็นอย่างดีครับ